นุ่มนครซี่นครศรีธรรมราชค่ะ

หูฟังที่ชาร์จตัวเครื่อง

ได้ตัวเครื่องมาคือก็ใช้การไม่ได้ค่อยดีหรอกค่ะ

ก้อนหิน หูฟัง

แทน โอ้โหเจ็บปวดจริง

แล้วไม่ได้เต็มใจให้หลอกด้วยนะตอนที่ตัดสินใจ
คลิกซื้อเนี่ยคือตอนนั้นไม่ได้ฉุกคิดในใจ

ใช่ค่ะผู้เสียหายรายนี้ชื่อว่าคุณนาย
คุณธีรวัตรวงเล็กอายุ ยี่สิบห้า ปี

อยู่ที่อำเภอช้างกลางจังหวัดนครศรีธรรมราชนะคะ

มาร้องเรียนต่อผู้สื่อข่าวบอกว่า
เมื่อรถมาส่งโอ้ตอนนั้นด้วยความดีใจค่ะ
รีบเปิดดูเลยพอเปิดปุ๊บ

ใจชื้นไปแล้วไม่โดนหลอกแน่

สภาพการใช้งานมันไม่ค่อยสู้ดีฮะ
แถมพอตรวจสอบให้ละเอียดกว่านั้น
สายชาร์จที่บอกว่าจะแถมมา
หูฟังที่บอกว่าจะแถมมา

คุณธีรวัตรเล่าบอกว่านี่เป็นครั้งแรกเลยนะคะ

เพราะเห็นว่าน่าสนใจราคาถูก
โทรศัพท์ยี่ห้อนี้ไอโฟน
พันสองนะฮะมาพร้อมกับ

ดสั่งซื้อทันทีไม่ทันได้ฉุกคิด

ทำเอาหัวใจหล่นไปอยู่ตาตุ่มเลยนะคะ

ทางต้นทางคู่กรณี

ซะแล้วนะคะอยู่ดีก็หายไลน์
ไม่ตอบไลน์ก็ไม่สามารถติดต่อได้

ช่วยตรวจสอบอีกครั้งว่าเป็นเฟซบุ๊ก
ของใครแล้วก็อยากให้ติดตามตัว